สองคนเคยมีโอกาสร่วมกับทีมชาติแล้ว

แต่ว่านี่เป็นสองนักเตะหน้าใหม่นะครับ
ที่มีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก
ก็คือชายวัฒนศรีนาวงศ์กับธิรพลเยาะเย้ยนะครับ
ค่ะก็เป็นสองผู้เล่นของสมุทรประการซิตี้
ก็ถือว่าเป็นสองคนที่มีโอกาสได้ลงเล่น
ให้กับต้นสังกัดทุกเกม ยี่สิบเก้า นัดในฤดูกาลนี้
โดยเฉพาะในรายของพิรดลเยาะเย้ย
ก็ยังยิงประตูได้ถึงแปดประตูในฤดูการนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นนักเตะไทยที่ทำประตูสูงสุดเป็นลำดับสองนะครับ
มีสุประโชคสารชาติกับเอกณิตปัญญา
ที่ยิงเก้าประตูรองลงมาก็เป็นธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางชายาวัฒน์แล้วก็ธีรพลกล่าวว่ารู้สึกดีใจนะครับ
ที่มีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในยุคของอากิระนิชิโน
ก็จะพยายามโชว์ผลงานให้ดีที่สุดนะครับ

แล้วก็ปูทางสู่โอกาสติดทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ ค่ะ

ที่มีชื่อติดทีมชาติครั้งแรกในชุดใหญ่ของผม
เราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีชื่อของเราติดทีมชาติในครั้งนี้ สักครั้งหนึ่ง
แต่คือมาติดครั้งนี้ก็ดีใจมากครับ

ก็อื่นเลยมันเป็นการที่แบบมีชื่อในทีมชาติไทยครั้งแรก
ก็รู้สึกดีใจมากครับตื่นตันใจมาก

ก็พยายามจะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดครับ
ทำให้เขามองเห็นอะไรหลายอย่างในตัวผม

เราก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับ

ครับก็เต็มที่ครับเจอกันที่แคมป์ครับ

ก็ต้องรู้จักกับอาเกรานิชิโนอยู่บ้างแหละ
แล้วก็มีนักเตะของสมุทรประการติดเข้ามา

สิ่งสำคัญสุดก็คือเรื่องของฝีเท้านะครับ

ก่อนที่จะมีโปรแกรมเจอกับทีมชาติไทยในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ซึ่งเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับนิชิโนได้ส่งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด
และในครั้งนี้นะครับนิชโนก็ต้องการให้สตาฟโค้ชได้ศึกษารูปแบบการเล่นของเวียดนาม
เพื่อนำมาปรับใช้รวมถึงศึกษาสภาพสนามบรรยากาศในเกมนัดนั้นด้วยนะครับ
ส่วนจะส่งใครไปต้องรอดูความเหมาะสมอีกครั้งในช่วงเวลาดังกล่าวครับ
เข้ามาคุมทัพตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะ
ส่วนเกมที่เสมอนะคะก็มีเกมที่เสมอกับทีมชาติเมียนมานะคะซึ่งเป็นเกมเยือนเสมอกัน ศูนย์ศูนย์นะคะ
ในรอบแรกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันสิบ
หลังจากนั้นไปเสมอกับมาเลเซียสองประตูต่อสองเกมเยือนเช่นเดียวกันนะคะ
ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนัดแรกฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบ
แล้วก็เสมอกับทีมชาติไทยในเกมเยือนเหมือนกัน
ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนกันยายนที่ผ่านมา
นั่นหมายความว่าปาร์คฮังซอร์ในการคุมทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมในอาเซียน
ถ้าแข่งขันในบ้านตัวเองสถิติเขาชนะ
ซึ่งก็ต้องลุ้นนะคะว่าทีมชาติไทยในยุคนี้ของอาเกระนิชิโน
จะสามารถหยุดสถิติของปาร์คฮังซอได้ไหม
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบ
เริ่มจากนัดที่สี่นะครับจะบุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริววันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ต่อด้วย สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับเจอกับเวียดนามนะครับเตะกัน

ทั้งสองเกมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เชียร์กันอย่างสุดใจเช่นเคยครับ